ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามความคืบหน้าจากคลิปที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะคลิปหนึ่งนะฮะ
ท่านก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ถ้าไปนั่งทานข้าวทานอาหาร จอดรถอยู่มีรถมาจอดขวางแล้วเราออกไม่ได้เราจะทำยังไง
แต่คงไม่มีใครถึงขั้นเอาปืนไปจ่อหัวคนอื่นหรอกนะคะ
คือจะไปบอกบางทียังไม่รู้จะกล้าบอกหรือเปล่า ใช่
แต่สองคนนี้ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ ถูกจอดรถขวาง

แจ้งร้อยเวรเลยแจ้งไอ้เนี่ยผู้กองอะ ตำรวจหน่อย แจ้งเลยแจ้งเลย เรียกตำรวจเรียกเว้ย แม่แบบนี้นะคะ เอาแม่ แม่เอาไปแม่ กูแขถอยถอยรถเราเปล่า แจ้งตำรวจหน่อยครับแจ้งตำรวจหน่อยแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจหน่อย
แจ้งตำรวจหน่อย กูเคย มึงเป็นไง เงาวะ ไม่มึงกดตีกูก่อนไหม มึงขวางทางกูไหม อ่ามา มึงแจ้งตำรวจดิแจ้ง แจ้งไหม แจ้งไหม แจ้งว่ามีใครก็ เอาจริงไหม ไม่ได้แจ้งตบเลยเว้ยตบ แจ้งตำรวจหน่อย

ร้านเดียวกันตรงนั้นเนี่ยนะเราตกใจแบบทำอะไรไม่ถูกเลยอะ

เป็นร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทย
ใกล้ตลาดหนองมนที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

ชายสองคนก็ท่าทางก็เมาอะฮะ

ไม่พอใจที่รถกระบะของตัวเอง
ถูกรถคันอื่นจอดขวางแล้วออกไม่ได้
นี่ฮะตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
คนหนึ่งก็สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเขียวกางเกงขาสามส่วน
ถือปืนลูกซองเออะโวยวายเอาปืนจ่อเข้าไปในร้านข้าวต้มตะโกนท้าทายคนบอกจะยิง
ตำรวจแล้วตำรวจก็มาระงับเหตุนะฮะ ตำรวจสพแสนศุกร์ก็นำตัวทั้งสองคน ไปที่โรงพัก ค่ะ
คนก่อเหตุชื่อนายสุริยันสุพิสะนะฮะอายุสามสิบเจ็ดปีอีกคนนึงนายเจษฎาพัฒน์ หัสธาริ
หัสธารินอายุสี่สิบหกปีนะครับสอบปากคำแล้วก็ตรวจค้นรถกระบะสีดำของทั้งคู่
ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอย่างอื่นนะครับก็มีปืนที่ถืออยู่นะ
ส่วนนายอาทิตย์วงสายันอายุสามสิบเจ็ดเป็นหน่วยกู้ชีพของเอกชนแห่งหนึ่ง
บอกว่าเขากับเพื่อนตอนนั้นห้าคนมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลคนป่วย
หรือคนเจ็บในงานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งที่เมืองชนบุรี
พอเสร็จงานคอนเสิร์ตเลิกก็มานั่งกินข้าวต้มที่ร้าน

คนนี้ก็มาโวยวายด่าทออย่างคลิปที่ท่านเห็น
เขาก็เดินไปที่รถเขา แล้วตอนนี้คือรถมันปิดปิดท้ายเยอะ ผมก็ไม่รู้ว่ารถใครกับรถใครนั่งหนิงหนา เขาก็เดินเข้ากลับเข้ามาปุ๊บนับหนึ่งถึงสี่ หนึ่ง
มีปืนอยู่ที่ตัวอีกหนึ่งกระบอก ผมก็เลย เดินถอยหลบออกมาที่รถ
นี่ฮะคือเขาจอดรถขวางคุณก็ต้องไปหาทางเรียกให้เขามาช่วยขยับรถให้
บอกเขาก็ได้ขยับรถให้หน่อยจะออกอะไรอย่างนี้
แต่คู่นี้เมาไงนะตรวจพบปืนสองกระบอกนะครับ
ก็เป็นลูกซองกับปืนพกนะฮะแต่โชคดียังไงไหมคุณเขียนมาสอน
ไม่มีลูกกระสุนปืน คือถ้ามีเนี่ยผมว่าดูจากสภาพ อืม
สองคนนี้แล้วเนี่ยค่ะมันยิงแน่อ๋อนี่ก็เลยแค่ขู่เพราะไม่มีกระสุน
ขู่จะยิงขู่จะยิงตำรวจก็มาควบคุมตัวก็แจ้งข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนไป
ผมว่าคนในร้านแจ้งเพิ่มเรื่องข่มขู่ได้นะอย่างนี้
ไม่งั้นไม่เข็ดหรอก น่ากลัวนะคะ